ส่วนครอบครัวนี้นะคะหลายคนตามลุ้นแล้วก็เชียร์ไม่แพ้กัน
ก็เห็นจะเป็นคู่ของคุณแพทย์แล้วก็คุณเบ้นนะคะ
คือผ่านข่าวคราวข่าวลือกับแฟนเก่าฝ่ายชายมาได้ไม่กี่วันนะ
แต่ว่าคุณเบ้นค่ะขอเลื่อนไปก่อน
เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกเลยหลังจากที่เขากลับมาจากที่บุรีรำ

ก็เลยขอไปหาลูกชายสุดที่รักก่อนแล้วกัน
คุณเบ้นค่ะยังยืนยันผ่านบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
แบบชัดไปเลยว่ารักลูกรักเมีย
ส่วนสาวที่เป็นข่าวก็คือแฟนผู้จัดการร้านนั่นเอง

แฟนคลับในโซเชียลก็น่าจะได้เห็นความน่ารักของคู่พ่อลูกกันแล้วนะ

สองพ่อลูกน่ารักน่าเอ็นดูทีเดียวค่ะ
คุณเบ้นก็พาน้องเรสซิ่งไปเป็นแบบสายซิ่งสายแว้นจูเนียเลยนะคะ

ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเผื่อว่าโตขึ้นจะได้เป็นนักแข่งเหมือนคุณพ่อด้วยนะคะ
เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันนั่นเองนะคะ